คุณผู้ชมคะติดตามสถานการณ์ความคืบหน้าเกี่ยวกับอิสราเอลและฮามาสกันหน่อยนะคะ
ตอนนี้หลายคนก็พุ่งเป้าไปที่เรื่องของการนำคนของประเทศตัวเองกลับประเทศครับ
นำคนเจ็บนำผู้เสียชีวิตกลับและแน่นอนช่วยเหลือตัวประกัน
ล่าสุดวันนี้มีรายงานว่ากลุ่มฮามาสยอมปล่อยตัวประกันชุดแรกออกมาแล้วนะคะ
เป็นแม่ลูกชาวอเมริกันเชื้อสายอิสราเอลค่ะ
จูดิตรานานพลเมืองสหรัฐเชื้อสายอิสราเอลและนาตาลีรานานลูกสาววัย สิบเจ็ด ปี
ได้รับการปล่อยตัวเมื่อวานนี้นะคะ
หลังจากที่พวกเธอถูกกลุ่มฮามาสจับตัวไปตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคม
ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์สองสัปดาห์เต็มค่ะ
ฮามัสมีการเผยแพร่คลิปขณะปล่อยตัวทั้งคู่ด้วยนะคะ
โดยจูดิตและนาตาลีเป็นพลเมืองชาวอเมริกันเชื้อสายอิสราเอลทั้งคู่
ทั้งสองคนแม่ลูกเนี่ยถูกจับตัวไปตอนที่ไปฉลองวันเกิดครบรอบ แปดสิบห้า ปี

แล้วก็เนื่องในวันหยุดประจำชาติของอิสราเอลด้วย

แล้วก็ถูกกลุ่มฮามาสบุกจู่โจมหมู่บ้านและจับเป็นตัวประกันค่ะ
นายอูรีรานานพ่อของนาตาลีและอดีตสามีของจูดิตเนี่ยเปิดใจกับสื่อ
ว่ารู้สึกดีใจที่ได้รับข่าวดีแบบไม่คาดคิด
เพราะตอนแรกที่ได้ข่าวว่ากลุ่มฮามาสจะปล่อยตัวประกันสองแม่ลูก
เขาหวังมาตลอดเลยว่าจะเป็นอดีตภรรยาแล้วก็ลูกสาวของเขา
หลังจากที่เขานอนไม่ได้กินไม่ได้มาเป็นเวลาสองสัปดาห์เต็ม
หลังจากที่ได้รับการปล่อยตัวนะคะนาตาลีก็ได้โทรมาพูดคุยแล้วก็ยืนยันว่าเธอสบายดี
ฮามาสให้การดูแลเธอเป็นอย่างดีแล้วเธอก็ดีใจมากที่จะได้กลับบ้าน
ส่วนแม่ของเธอก็คือจูดิตเนี่ยมีรอยถลอกเล็กน้อยที่มือแต่ไม่ได้เป็นอะไรมาก
โดยในสัปดาห์หน้าวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมจะเป็นวันเกิดครบรอบอายุ สิบแปด ปีของนาตาลีนะคะ
เขาบอกว่าเขาจะจัดงานฉลองวันเกิดให้กับลูกสาวที่บ้านด้วย
ล่าสุดโฆษกกองทัพอิสราเอลระบุว่าสองแม่ลูกชาวอเมริกันได้ออกจากฉนวนกาซามาพร้อมกับทหารอิสราเอลแล้ว
คาดว่าจะกลับถึงสหรัฐเร็วๆนี้ค่ะ
เบื้องต้นนะตอนนี้คาดว่าน่าจะยังมีตัวประกันอยู่ในเงื้อมือของกลุ่มฮามาสอีก สองร้อย คนนะคะ
แต่ก็นับเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับความหวังที่จะมีการปล่อยตัวประกันคนอื่นค่ะ
ส่วนสถานการณ์การสู้รบระหว่างอิสราเอลและฮามาสวันนี้ สิบสี่ วันแล้วนะคะ

อิสราเอลยังคงยิงจรวดโจมตีทั้งในฉนวนกาซาแล้วก็พรมแดนที่ติดกับเลบานอนทางเหนืออย่างต่อเนื่องค่ะ
ผู้เสียชีวิตก็เพิ่มมากขึ้น
ชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตไปจากเหตุครั้งนี้แล้วเนี่ย

ในจำนวนนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเด็กและผู้หญิงนะคะ
บาดเจ็บมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คน
มีรายงานผู้สูญหายมากกว่า หนึ่งพัน คน
และอาจจะถูกฝังอยู่ใต้ซากปรักหักพัง
ขณะที่อิสราเอลมียอดผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ศพ
บาดเจ็บอีกกว่า สี่พันหกร้อย คนค่ะ
ในขณะเดียวกันนะครับมาดูความเคลื่อนไหวในบ้านเรากันบ้างคุณผู้ชมครับ
หลังจากที่ชาวปาเลสไตน์และก็ชาวมุสลิมหลายชาติเนี่ย

บริเวณหน้าสถานทูตอิสราเอลในหลายต่อหลายประเทศนะครับ
เพื่อให้หยุดการโจมตีในพื้นที่ฉนวนกาซ่า
วันนี้ครับที่หน้าสถานทูตอิสราเอลประจำประเทศไทย
มีกลุ่มผู้ชุมนุมชาวมุสลิมและชาวปาเลสไตน์

ประมาณ เจ็ดร้อย คนมารวมตัวชุมนุมประท้วงกัน
ต่อต้านการโจมตีในพื้นที่ฉนวนกาซ่าครับ
แล้วก็มีตำรวจจากกองบังคับการตำรวจนครบาล ห้า
และตำรวจสนลุมพินีมาดูแลความสงบเรียบร้อยนะครับ
โดยนายไซยิดสุไลมาน ฮุไซนี ผู้นำชีอะห์แห่งประเทศไทย
กล่าวว่ากิจกรรมในครั้งนี้เป็นการมาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวมุสลิม
และอยากจะยื่นหนังสือถึงสถานทูตอิสราเอลให้หยุดใช้ความรุนแรง
และขอประนามสหรัฐอเมริกาที่สนับสนุนยุทโธปกรณ์ให้กับอิสราเอลครับ
ขณะที่สถานเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยนั้นได้ออกประกาศปิดทำการ
อย่างไม่มีกำหนดตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา
รวมไปถึงในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ด้วยนะครับ
เนื่องจากเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นั่นเองครับวันปิยมหาราชครับ
ถ้ามีโจรมาปล้นบ้านของพี่น้องบ้านที่มีเครื่องโจรอะไรต่าง
มายึดบ้านของพี่น้อง และพี่น้องลุกขึ้นต่อสู้กับการยึดครองครั้งนั้น
พี่น้องจะเป็นผู้ก่อการร้ายไหม
แต่ถ้าพี่น้องหาผู้ตัดสินมาช่วยตัดสินข้อขัดแย้งนี้
เขามาตัดสินว่าวันนี้ให้เป็นคนละครึ่งโจรด้วยเราด้วยพี่น้องจะรับได้ไหม
ด้านกระทรวงการต่างประเทศนะครับขอให้พี่น้องคนไทยในอิสราเอลที่ยังตัดสินใจว่าจะไม่เดินทางกลับ
ขอให้อยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยนะครับ
ส่วนคนที่แจ้งชื่อไว้กับสถานทูตแล้วเปลี่ยนใจไม่เดินทางกลับ
โปรดแจ้งทางสถานทูตล่วงหน้าด้วยครับ
เพื่อบริหารจัดการที่นั่งบนเครื่องบิน
และจะได้ไม่เสียโอกาสของคนอื่นที่เขาต้องการจะเดินทางกลับประเทศครับ
ในวันนี้มีเที่ยวบินอพยพที่กลับถึงไทยสองเที่ยวบินครับ
เที่ยวบินแรกนั้นมีจำนวน สองร้อยสิบสี่ คน
อีกหนึ่งเที่ยวบินมีจำนวน สามร้อยยี่สิบ คนครับ
และในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสอง ตุลาคม จะมีเที่ยวบินมาอีก สอง ไฟลต์นำแรงงานไทยกลับมา
เป็นเครื่องบินกองทัพอากาศมี หนึ่งร้อยสี่สิบ คน และอีกหนึ่งสายการบินครับ
ในขณะที่ผู้บัญชาการทหารอากาศนั้นเปิดเผยหลังจากฟังแผนการอพยพคนไทยในอิสราเอลของกองทัพอากาศ
ครั้งที่ สาม บอกว่าการเดินทางในครั้งนี้กองทัพอากาศจะบินเส้นทางใหม่ครับ
เนื่องจากมีประเทศบางประเทศที่เปิดน่านฟ้ายอมให้เครื่องบินกองทัพอากาศของไทยได้บินผ่านได้
ก็จะผ่าน หก ประเทศ คือเมียนมา อินเดีย กาตาร์สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซาอุดีอาระเบีย จอร์แดน
ใช้เวลาประมาณแปดชั่วโมงครึ่ง
จากเดิมที่ต้องบินอ้อมและใช้เวลาประมาณ สิบสาม ชั่วโมงเศษครับ
ดังนั้นก็จะประหยัดความเร็วไปได้ถึงอีก สี่ ชั่วโมงโดยประมาณนะฮะ
นั่นคือความคืบหน้าล่าสุดก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่ซาอุดิอาระเบียนั้น
เขาเปิดให้ไทยสามารถบินผ่านน่าน ฟ้าของเขา ได้ครับเรา ได้นัด กันนะครับ
สำหรับสถานการณ์แรงงานไทยในอิสราเอลที่มีทั้งเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บ
รวมถึงคนที่ถูกจับเป็นตัวประกันนะคะแน่นอนว่าตั้งแต่มีข่าวว่า
มีการปล่อยตัวประกันชุดแรกออกมาเนี่ยครอบครัวชาวไทยเราก็มีความหวังเหมือนกัน
เพราะว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีนะคะแต่ก็แน่นอนว่าต่างจากครอบครัวผู้เสียชีวิต
ถึงแม้ว่าวันนี้ร่างของคนที่รักจะเดินทางกลับมาถึงบ้านเกิดแล้ว
แต่มันก็เป็นร่างที่ไร้ลมหายใจค่ะ
พี่ไก่ต้องสู้สิพี่ไก่เป็นพี่อะ ต้องเข้มแข็งไว้ ต้องเข้มกับพี่ไก่
นี่คือร่างของหนึ่งในแรงงานไทยนะคะนายธนกฤษปรากฏวงวัยสามสิบห้าปี
ที่เสียชีวิตจากการสู้รบในอิสราเอลค่ะ
เดินทางมาถึงภูมิลำเนาแล้วก็ถูกเคลื่อนไปที่วัดพระร่วงเจ้าประธานพร

สุโขทัยนะคะ พี่น้องทั้งหกคนเนี่ยโผล่เข้าหาแล้วก็ร้องไห้อย่างหนักเลยนะคะ
พร่ำบอกว่าในที่สุดก็ได้กลับบ้านแล้ว โดยการเคลื่อนร่างครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการเคลื่อนร่างมาพร้อมกับผู้เสียชีวิตอีกเจ็ดรายนะคะ
นายสุรพลปรากฏวงพี่ชายของผู้ตายอะค่ะก็ได้เปิดเผยบอกว่านายธนกฤษเนี่ย
เป็นน้องคนสุดท้องจากพี่น้องเจ็ดคนพ่อแม่เสียชีวิตมานานแล้วน้องเป็นคนขยันขี้เล่นนะคะ
ไปทำงานที่อิสราเอลก็เข้าปีที่สี่แล้วค่ะ ส่งเงินมาให้ทางบ้านอยู่ตลอดทุกเดือนนะคะ
แล้วก็มีการเก็บไว้บางส่วนเพื่อตั้งตัวด้วยก็มีการติดต่อพูดคุยกันเป็นประจำนั่นแหละ
จนกระทั่งวันที่ เจ็ด ตุลาคมค่ะ น้องชายไลฟ์บรรยากาศที่ถูกโจมตีให้พี่น้องดู
บอกว่ากลัวอยากกลับบ้านก่อนที่จะติดต่อไม่ได้จนรู้ว่าน้องเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิต
ทุกคนก็ตกใจแล้วก็เสียใจมากนะคะ
แต่วันแรกนะคะ สีหน้าของพ่อและพี่สาวก็ดูเบาใจขึ้นค่ะ โดยพ่อบอกว่าล่าสุดแรงงานจังหวัดเนี่ยโทรมาบอกว่าตัวประกันทุก

รวมถึงฝากขอบคุณทุกหน่วยงานล่วงหน้าเลย

โทรมาบ้างครับ
ยังมีความคิดหน้าว่าตัวประกันยังสบายดีอยู่

ครับก็รู้สึกดีใจครับว่าลูกยังสบายดี

ยังปลอดภัยอยู่เนาะ แต่ก็มีความหวังว่าคิดว่าลูกต้องกลับลูกต้องได้กลับมาครับ
ถ้ากลับมาบ้านเราจะทำพิธีเรียกขวัญลูกไหม?